พูดก็พูดเถอะตั้งแต่มีติ๊ก
อะไรที่คุณไม่เคยเห็นคุณก็จะได้เห็น
อย่าเพิ่งสาธุเก้าเก้าไปค่ะ

แต่มันคือความสนุกสนานเร้าใจล้วนๆเลย
อย่างแก๊งนี้มาริโอคิมเบอร์รี่แพทนับประพา
ล้างภาพจำพระเอกนางเอกแบบเดิม
เดิมด้วยการแดนสะบัดแบบเนี้ย

ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู

แบบโอเก๋โก้สบายปลิวแบบน้องคิม
หรือจะยืนหนึ่งเรื่องโพกโยกลืมเรสซิ่งแบบแม่แพทย์
วจัดว่าเด็ดทุกคนจ้า